คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดอุดรธานีนี่

ไม่เสียชีวิตนะยังมีชีวิตอยู่

เพราะตำรวจตามไล่จับ
คือเขาเสพยามาและทีนี้เขาคุ้มคลั่งฮะ
แต่กว่าตำรวจจะไล่จับได้เขาทั้งกระโดดน้ำ
แล้วก็บอกว่าพ่อกับพี่ชายเขาอยู่บนดวงดาว
ส่วนเขาก็ลงมาจากสวงสวรรค์ด้วย
คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการของตำรวจที่เหนื่อยหน่อยนะฮะ ทำไรทำไร นมทำไร ขึ้นมาขึ้นมา ได้ปลาบ่จับปลาบ่ ขึ้นมา อย่าลงไปเดี๋ยวมันจะจม ขึ้นมาขึ้นมา ว่าสุดยอดด้วย ปลาที่เท่า ปลาแน่
นี่ฮะตำรวจก็ต้องพยายามชวนเขาคุยแหละฮะ
เข้ามาเข้ามาแล้วดูสิมาถึงตลิ่งตำรวจบอกสุดยอด

เขาจะมุดเข้าไปใต้ดินอีก
ตำรวจบอกโอ๊ยจะมุดไปทำไมรูปลาไหลนู่นไม่ต้องไปหา
กว่าเขาจะขึ้นมาได้คุณโอ้โหเอาตัวตัวเองขึ้นมา

นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นสักสามทุ่มเมื่อวานนี้นะฮะ
หลังจากตำรวจสพเมืองอุดรธานี
ได้รับเหตุว่าผู้ชายคนนี้คุ้มคลั่ง
อยู่ภายในซอยชุมชนบ้านหนองขามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานีนะฮะ

นายวิศวัตรแสงเสนหรือว่า เอ็กซ์ อายุ สามสิบสาม ปีไม่สวมเสื้อฮะ
นุ่งกางเกงขายาวตาขวางเดินริมถนน

นู่นเดินไปกระโดดลงหนองน้ำ
ตำรวจพยายามเชียร์อ้าวเข้ามาเข้ามา
อย่าออกไปเข้ามาโอ้เก่งมากเลยอย่างนี้

แต่ว่าไหว้ไปไหว้มาแบบนี้ประมาณตั้งหนึ่งชั่วโมง

เอาหน้าเชิดมองดวงดาวคุณ
จนกระทั่งเขาขึ้นมา

ยกเสาคอนกรีตที่อยู่ในน้ำขึ้นมาด้วย

แล้วบอกนี่ผมเจอปลาตัวใหญ่ฮะ

แล้วก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องครับคุณผู้ชมดูนี่
โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเออเอ้ยว่าใจเย็น
เออ โอ้โห

นี่ฮะตำรวจก็เหนื่อยหลายรอบนะตอนเขาขึ้นมาเอาแท่ง
ช่วยยกแท่งคอนกรีตนี้ขึ้นมาอีกพอจับไปนั่งรถเขาก็เอาเท้าเนี่ย
ทีนี้พอเขาเริ่มสงบลงตำรวจก็พยายามชวนคุยแล้วคุณ
นายเอ็กซ์คนนี้ก็บอกว่าคือได้เสพยาบ้าไปหลายเม็ดเหมือนกันนะ
วันอื่นนะแต่วันนี้ผมไม่ได้เสพครับผมเสพกัญชาครับ
ที่มีอาการแบบนี้นะครับเพราะว่านี่เทพเจ้าเซียนอาแปะที่ศักไว้ที่หน้าอกโอ้โห
ขึ้นครับเทพขึ้นครับแล้วเขาก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้า
ขึ้นไปบนดวงดาวว่าดวงดาวนั่นแหละมีพ่อและมีพี่ชายเขาอยู่
ส่วนเขาเองก็ลงมาจากสวงสวรรค์ลงมาจากดวงดาว
ฮะ วันนี้ไม่ได้เล่นครับดูดแต่กัญชาครับผม อ๋อดูดกัญชา ที่อาการเป็นแบบนี้เพราะอะไร ของอะไรของอะไร เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร ฮะ เขาเรียกอะไร อ่าของครับผม นี่ครับอยู่หน้าอกนี่ครับ มาแต่บนสวรรค์ครับ มาแต่บนสวรรค์ครับ
อันนี้เป็นเซียนครับผม เป็นเซียนครับ เซียนอาแปะครับผม ฮะ เซียนอะไร
ผมมาจากดาวครับ นั่นนะครับ ดาวไหนดาวดวงไหน ดาวอังคารดาวอังคารหมด ดาวดวงไหนรู้จักไหม
รู้ครับนี่ นี่ครับนี่ โอ้ดาวลูกไก่ ดาวลูกไก่นี่ โอ้สวยสวย เออ
สองเลยครับนี่ พ่อพ่อพ่อกับพี่ผมอยู่นั่นครับ ดาวลูกไก่อันนี้ดาวลูกไก่
ตำรวจกับกู้ภัยก็คุยกับเขาไปเรื่อยอะคุณ ค่ะพี่เขาก็คุยกันรู้เรื่องเนาะ
ลูกไก่ใช่ไหมดาวลูกไก่ใช่ไหมพ่อกับพี่ชายอยู่บนนั้นใช่ไหมเออ
อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะเปิดเผยบอกว่าจริงแล้ว
เอ็กซ์เนี่ยก็เป็นคนที่มาทำอาชีพรับจ้างทั่วไปมาเช่าบ้านอยู่ในชุมชนนะฮะ
แล้วก็เปลี่ยนบ้านเช่าไปเรื่อยก่อนหน้านี้อยู่กับแม่พอมีครอบครัวก็ออกมาเช่าบ้าน
ปัจจุบันนี้ก็อยู่กันสามคนคือนายเอ็กซ์แล้วก็ลูกชายสองคน
อายุสิบสี่กับสิบห้าส่วนภรรยาเขาก็เลิกลากันไปแล้วนะฮะ
นายเอ็กซ์ชอบเสพยานะครับแล้วก็ลักเล็กขโมยน้อย
พอเสพแล้วก็จะมีอาการหลอนคุ้มคั่งทำลายสิ่งของ
เดินไปเดินมาในหมู่บ้านแล้วก็ล่าสุดก็พังประตูบ้านนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านหวาดกลัวนะครับอยากให้ตำรวจนำตัวไปรักษานะฮะ
จากนั้นตำรวจก็ไปตรวจค้นที่บ้านของนายเอ็กซ
ซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียวพบอุปกรณ์การเสพกัญชา
แล้วก็เศษกัญชาบนเขียงนะครับได้นำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ก่อนจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแล้วก็ต้องเข้าสู่การบำบัดรักษาต่อไปนะ
ค่ะ ดิฉันยอมใจในความขนไอ้ปูนนั้นขึ้นมานะคะ

แล้วก็ต้องบอกว่าตำรวจเหนื่อยเลย กว่าจะ พาตัวนาย เอ็กซ์ ไปโรงพักได้นะฮะ อ๋อ ใช่ค่ะ ค่ะ